จังหวัดชนบุรีนะฮะไปดูพฤติกรรมพฤติการของวัยรุ่นชายหญิงกลุ่มนี้หน่อย
ไม่รู้ว่าเขาอยากดื่มกาแฟหรือว่าแค่ความคึกขนอง
เขาเอาฝาเบียร์แล้วก็เอาฝนเอาขอบที่เป็นจีบออก
ให้มันแบนเหมือนเป็นเหรียญแล้วก็ไปหยอด
เอากาแฟเอาเครื่องดื่มมาแบ่งกันกินเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วก็จากไป
แต่ทำเครื่องเขาพังเขาเสียค่าซ่อมเนี่ยร่วมแสนนะคุณผู้ชม
ไปดูฮะไปดูนะฮะทีมงานก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่สอง
ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีไปเจอกับเจ้าของร้านขายของชำ
คนนี้คุณสมจิตเกรดแก้วอายุหกสิบเอ็ดปีเขาบอกว่าโอ้โห ลูกค้ามาบอกว่า
ตู้กดกาแฟมันเสียใช้การไม่ได้ก็เลยไปดู
ลองใช้เหรียญหยอดไปเครื่องไม่ทำงานฮะแล้วมันก็ไม่ยอมคืนเหรียญมาด้วย
ลูกชายก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู

อะไรขึ้นนี่ชายหญิงมาแล้วฮะสี่คนเข้ามาสี่คนคุณผู้ชม
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดนะทำทีเป็นไปหาฝาเบียร์ก่อน
หน้าร้านมีฝาเบียร์ใช่ไหมทุบทุบทุบไปฝนไปให้มันเป็นกลมเหมือนเหรียญให้มันแบนๆนะฮะ
แล้วเอาไปหยอดแทนเหรียญในเครื่องทำกาแฟ
เสร็จปุ๊บก็นั่งกินกันแบ่งกันกินคนละแก้วจนพอใจ
แล้วก็ขี่รถไปไอ้ตอนที่เขาทำกันอะกาแฟมันออกกาแฟมันออกแต่ว่าฝาเบียร์มันไปคาอยู่ไง
หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าลูกชายก็เลยลองเปิดตู้ดู
พอเห็นภาพนี้แล้วเฮ้ยข้างในมันคืออะไรลองเปิดตู้ดู
ปรากฏว่ามันไปเจอของกลางที่วัยรุ่นกลุ่มนี้เขาทำเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
มันมีฝา ขวดเบียร์ที่ทำแล้วก็ทุบจนเรียบนะฮะแล้วก็มีแหวนรองอีกสองวง
คล้ายกับไอ้เนี่ยกลมเนี่ยเขาใส่เข้าไปนะวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะมาจากที่อื่น
เพราะดูภาพแล้วไม่คุ้นหน้าแล้วไม่เคยเห็นมาก่อนนะมีทั้งภาพมีทั้งหลักฐาน
เขามากันสี่คนเขาทำสี่ฝาคุณผู้ชมนะฮะด้านนายเจริญเกรดแก้วเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นน่าจะเป็นสามีเจ้าของร้านด้วยนะฮะเพราะนามสกุลเดียวกัน
เขาบอกว่าตู้หยอดกาแฟเป็นตู้ที่ซื้อมางบประมาณจากกองทุนหมู่บ้าน
ในการจัดซื้อมูลค่าหกหมื่นบาทใช้มาแล้วประมาณหนึ่งปี
ล่าสุดหมดระยะเวลาการรับประกันแล้วสุดท้ายต้องเสียค่าซ่อมเอง
ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแปดพันแต่ไอ้ตู้นี้มันซื้อมาหกหมื่นไง
ที่ผ่านมาเนี่ยนะความคิดเนี่ยอยากจะให้ชาวบ้านนะฮะเป็นคนใช้บริการได้รับความสะดวกสบาย
กินกาแฟราคาถูกรสชาติดีราคาแก้วหนึ่งก็สิบบาท
แต่ไม่คิดว่าจะมีวัยรุ่นมาทำแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าเอาวิธีการอย่างนี้มาจากไหน
ปกติตู้นี้มันรับเฉพาะเหรียญสิบเหรียญอื่นไม่สามารถจะหยอดได้
ก็อยากจะฝากวัยรุ่นนะถ้าคุณทั้งสี่คนดูข่าวนี้อยู่นะ
หรือว่าวัยรุ่นกลุ่มอื่นในพื้นที่อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าเคยทำคิดจะทำเลิกซะเพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขา นะครับ ค่ะ
อย่างนี้ก็ยังหาทำเนอะ นะฮะอืม